โลกโซเชียลทำพิษอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยมีการแห่แชร์ภาพของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ แต่ว่ากางเกงขาดเห็นกางเกงชั้นในนะคะ แชร์ไปมากมายหลายคนเห็นเป็นเรื่องขำขัน แต่ว่า ลูกสาวของตำรวจนายนี้เนี่ยถึงกับออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือจากเพจดังนะคะ บอกว่าขอเถอะช่วยทีอย่าแชร์ภาพนี้ต่อเลยส่งผลกระทบ
ครั้งนี้เป็นคนในครอบครัวของเธอเองเจ็บปวดมากค่ะ
ตอนนี้บอกว่าตัวเราเองก็ร้องไห้ไม่หยุด
หลังจากที่คุณพ่อถูกเป็นกระแสสังคมนะคะ
ต่อมา เฟซบุ๊กแฟนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สี่ ก็มาโพสต์
ต่อว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งที่นำภาพนี้มาแชร์คนแรก
รวมไปถึงแฟนเพจของ เฟซบุ๊ค ชื่อดังต่างๆที่ได้แชร์
ถามถึงจัญญาบันแล้วก็ความรับผิดชอบค่ะ
เขียนบอกว่าตำรวจในรูปภาพเขาไม่มีความผิดอะไรเลย
แต่เขากลับกลายเป็นตัวตลกของสังคมให้ทุกคนล้อเลียนกันอย่างสนุกสนาน
ในมุมกลับกันหากบุคคลดังกล่าวเป็นพ่อแม่น้อง

ความสนุกของคุณสามารถทำลายอีกคนได้ในพริบตาเดียว

ความรับผิดชอบแอดมินเพจต่างๆอยู่ตรงไหน
แล้วก็แคปภาพจากทุกเพจเลยนะคะที่แชร์ภาพนี้กันออกไป
ล่าสุดเมื่อวานนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
คนที่นำภาพตำรวจมาแชร์เป็นคนแรก
ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษตำรวจค่ะ
ที่ก็ได้นำภาพมาล้อเลียนพร้อมกับวอนให้ทุกคนหยุดแชร์ภาพ
ระบุว่าผมต้องออกมาขอโทษคุณตำรวจด้วยนะครับ

แล้วก็ฝากเตือนเพจดังหลายเพจ
แล้วก็ทุกคนที่คิดจะแชร์หยุดนะครับ

กรณีนี้ถือซะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ควร

ผมขอโทษจากใจจริงครับ
แล้วก็คนโพสต์ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลังจากกระแสนี้ออกไปก็โดนโจมตีเยอะ